วันนี้เราขอเอาภาพบรรยากาศครอบครัวอบอุ่นครอบครัวสุขสรรค์ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ซุปตาของเราพาลูกมาทำกิจกรรมกัน
บ้านไหนเป็นยังไงบ้างไปเริ่มกันเลยที่แม่แอฟทักษะออนค่ะ
หรือจะเป็นแม่เจนนี่กับพ่อมิกกี้พาลูกสาวน้องโนล่าตอนนี้มาจอยกับเพื่อนซีพี่นานานะฮะ
แล้วก็พาคุณพี่บีน่ามาเฮฮากันด้วยค่ะสนุกสนานครบแก๊งเลย
นอกจากนี้ก็มีว่าที่คุณพ่อสุดหล่ออีกบ้านหนึ่งคุณพ่อนิวชัยพลค่ะ
ภรรยาอุ้มท้องมานะกว่าเจ็ดเดือนแล้วมาแจกความสดใสเลยนะคะนี่นะพอ
พอกับครอบครัวของพ่อเปิ้ลนาคอนแล้วก็แม่จูนค่ะ
กระเตงลูกมาร่วมกิจกรรมวันหยุดกันแบบสนุกสนานเลยนะ
บันเทิงไทยรัฐขอคว้าตัวมาอัปเดตหน่อย
หลังจากครอบครัวเนี่ยเรียงคิวกันเข้าพยาบาล
ตั้งแต่ต้นปีเลยเป็นอะไรกันคุณพี่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันเอกัน
ยกบ้านเลยค่ะโดยเฉพาะลูกชายน้องออกูธเนี่ยไข้สูงเลย
ไข้สูงถึงขั้นมีอาการชักเลยนะ
แม่จูนเป็นห่วงมากส่งลูกสแกนสมองด่วนเลยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเห็นว่าทุกคนในบ้านหายดีแล้ว

โดยเฉพาะน้องออกูธที่หลายคนเป็นห่วงกันอยู่

ก็ที่ผ่านมาก็เป็นไข้หวัดใหญ่กันทั้งบ้านเลย

เพราะว่าอาจจะเป็นว่า ด้วยน้ำหนักตัวของเขามากกว่า
เคยพาไปหาหมอบอกว่าหมอหมอบอก
ในสี่อมีออกูธที่หุ่นปกติอยู่คนเดียว

ใช่เตรียมเหรอไม่ใช่เตรียมกันมานาน

คุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะหยิบกันยกใหญ่เลย

ระหว่างที่แม่จูนเลือกซื้อลอตเตอรี่นะคะ

หกสาม เออเห็นเห็นคล้ายกันเลย
ก็ตรงกับป้ายทะเบียนรถที่อยู่ข้างแม่จูนคือ
หกหกหกสาม ใครอยากจะเป็นเศรษฐี หกเบิ้ลเลยเหรอ
มกราคมนี้เดี๋ยวรู้กันนะคะคุณผู้ชม ค่ะอืม

ทะเบียนรถดูไม่ชัดคุณมีที่ชัดให้ดูบ้างไหม